ส่วนบรรยากาศเรื่องของการเมืองสุดท้ายนะครับ
กรกตก็ไฟเขียวให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น
สามารถลงพื้นที่ไปปราศัยช่วยพักหาเสียงได้
ในนามของแคนดิเดตนายกของพักนั่นเองนะครับ
ขณะที่เมื่อวานเนี่ยมีทางด้านของรองหัวหน้าพัก
พลังประชารัฐไปไหว้อนุสวรีย่าโมที่โคราช
แต่ว่าจังหวัดนั้นเนี่ยพักเพื่อไทยเขามีการตั้งเวทีปราศัยอยู่
โอ้โหมีการเปิดเครื่องเสียงเป็นการข่มขวัญกันด้วย
ไปฟังบรรยากาศช่วงนั้นบางช่วงบางตอนหน่อยครับ
นี่ไหว้ตรงนี้เวทีอยู่ตรงนั้น

คือต้องบอกว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยคือพักพลังประชารัฐ

นะฮะก็เป็นภาพระหว่างที่นายสุวิทย์เมสินทรีมรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ
นำผู้สมัครไปกราบไหว้อนุสาวรีเท้าสุรนารีที่โคราช
ก็สร้างความสับสนไม่น้อยเหมือนกันเพราะว่าใกล้
ใกล้กันอย่างที่เห็นเวทีใหญ่มาก
เวทีปราศัยของพักเพื่อไทยซึ่งก็มีการเปิดเครื่องขยายเสียง
เชิญชวนให้ประชาชนไปฟังการปราศัย
คือสี่พักเขาคล้ายกันแต่โลโก้แล้วก็อะไรเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะครับ
นายสวิทย์ต้องให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ต้องแข่งกับเครื่องขยายเสียงเนี่ยฮะ
แข่งกับเครื่องขยายเสียงของเวทีประสัยของพักเพื่อไทย
บอกว่ามีความหวังว่าคนโคราชจะเลือกพักพลังประชารัฐยกจังหวัด
เพราะว่าแน่นอนครับที่นี่คือบ้านเกิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
หวังว่าหากกรกตอนุญาตให้พลเอกประยุทธ์ปราศัยหาเสียงได้
จะเชิญพลเอกประยุทธ์มาพูดมาฟังที่นี่
และให้ประชาชนในพื้นที่มาร่วมรับฟังด้วยนะครับ
ในดินแดนแห่งนี้ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่าน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราได้เห็นบรรยากาศ
ที่อนุสวรีเท้าสุรนารีไปแล้วใช่ไหมคะ
ทีนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับกรกตหน่อยค่ะ
คือมีรายงานว่าในการประชุมกรกต.
เขามีการพิจารณาหนังสือของพักพลังประชารัฐ
ที่สอบถามกรกตไปประเด็นพลเอกประยุทธ์
ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค
จะสามารถขึ้นเวทีปราศัยได้ไหม
เดินช่วยผู้สมัครของพักหาเสียงได้ไหม
ซึ่งกกตก็มีการพิจารณาข้อกฎหมายแล้วนะคะ
ก็มีมติว่าสามารถทำได้โดยเป็นไปตามระเบียบ
ว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง
แต่มีแต่นะขอให้พึงระมัดระวัง
เรื่องการใช้ตำแหน่งหน้าที่เป็นคุณเป็นโทษ

กกตเนี่ยนะคะจะมีหนังสือตอบกลับพรรค
ตอบกลับไปยังพักประชารัฐในสัปดาห์นี้
หนังสือตอบกลับเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันอย่างเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะคะ
ส่วนทางด้านนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ก็มีการเรียกร้องให้กรกต เตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง
แล้วก็ขอให้สอบประวัติกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งทุกแห่ง
เพื่อป้องกันการกระทำผิดที่อาจจะเกิดขึ้น
รวมถึงมีการขอให้กกต มีการชี้แจงขั้นตอนการขนย้าย
การเก็บรักษาหีบบัตรเลือกตั้งที่จะมีการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้า
อันนี้เป็นการป้องกันข้อคอรหา
เพราะครั้งนี้มีผู้ที่มาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้า
มากถึงสองล้านแปดแสนคนเลยนะคะ
มาดูฝากฝั่งของภักดิ์ไทยรักษาชาติกันหน่อยนะครับ
ปกครองกลางมีคำสั่งไม่รับฟ้อง
ที่ไปยื่นไปยื่นฟ้องคณะกรรมการ
การเลือกตั้งและนายทะเบียนของพักการเมือง
เนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าแม้กรกตนั้นจะใช้อำนาจทางการเมือง
แต่เมื่อถึงแม้กรกตใช้อำนาจทางทางปกครอง
แต่เมื่อกฎหมายของพักการเมืองระบุให้กรกตยื่นสารรัฐธรรมนูลเพื่อสั่งยุบพักการเมือง
หากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย

การพิจารณาประเด็นนี้จึงอยู่ในอำนาจของสารรัฐธรรมนูล
จึงมีมติให้จำหน่ายคำร้องออกจากสารบนะครับ

นำทีมนะฮะลงพื้นที่หาเสียงปราศัย
ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีนะครับแล้วก็บอกว่า
สถานะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยที่ยังไม่ชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ถือว่ามีอำนาจเหนือรัฐหรือเป็นยิ่งกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
เพราะมีอำนาจสั่งการระบบราชการมีอำนาจยกเลิกหรือยกเว้นคำสั่งทั้งหลายทั้งปวงได้
ไปฟังเสียงของคุณจตุรนนะครับ
เมื่อผู้สมัครเขาเตรียมการไว้
แล้วก็ต้องการที่จะชี้แจงกับประชาชน
ประชาชนต้องการ คำชี้แจงในเรื่องนโยบายต่างๆ
เราก็จะ ดำเนินการ ต่อตาม ตาม ความต้องการของผู้สมัครนะครับ
โดยที่เราจะ เน้นในเรื่องการที่ ไม่ว่าจะเป็นการพบปะประชาชนก็ดี

จะไม่มีการพูดถึงเรื่องคดียุบพรรค
คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของพักอนาคตใหม่กันหน่อย

นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ลงพื้นที่ไปหาเสียงแถวตลาดเก่าพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะก็ขึ้นรถแห่รอบอำเภอสัตหีบ
แล้วก็จะเปิดเวทีปราศัยที่หาดวอนนภาบางแสนช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
ซึ่งนายธนทรบอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเรื่องของคดีความ
ตอนนี้ขอมุ่งหน้าลงพื้นที่ต่างจังหวัดให้ได้มากที่สุดก่อน
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่ชนบุรีแล้วก็ไปเจอแฟนไปเจอฟ้าทั้งหลาย
มาขอถ่ายรูปมาขอเซลฟี่กันเยอะ
แม่ยกไปแล้วครับนะฮะอ้าวขณะที่นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ทีมงานประชาชนและปกป้องรัฐธรรมนูล
ยื่นหนังสือขอให้กรกตพิจารณาส่งคำร้องให้สารรัฐธรรมนุนยุบพรรคอนาคตใหม่
ตามมาตรา เก้าสิบสอง ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
เพราะมีพฤติการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมี

กรณีที่นายธนทรและก็นายปิยบุตร
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของการเมืองที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะครับ

บอกถึงเย็นนี้หน่อยละกันค่ะเวทีดีเบต
ครั้งที่สามของไทยรัฐทีวีดีเบตสัญจร

ใช่ค่ะตอนนี้คุณจอมขวัญเดินทางไปที่ภาคอีสานแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะไปจัดดีเบตกันสดที่โรงแรมโคสะจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ
หัวข้อวันนี้ก็คือชนะภาคอีสานชนะเลือกตั้งจริงหรือ
คือกลุ่มของคนอีสานมันเป็นกลุ่มใหญ่ พรรคไหนได้ไปนี่ก็ถือว่าชี้ชะตาเลยแหละ ใช่

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอติดตามกันได้นะคะหกโมงเย็นวันนี้